เปิดปากกับภาคภูมิ
พรรคที่มีจำนวนสสมากเป็นอันดับหนึ่ง

ฐานะที่มีตำแหน่งประธานรัฐสภาอย่างไรค่ะ ใน
ก้าวไกลเองก็มีสสหลายท่านที่มี
ความเหมาะสมนะคะที่จะดำรงตำแหน่งนี้นะคะไม่ใช่แต่เรื่องของการควบคุม การประชุมอย่างเดียวยัง
เรื่องของการขับเคลื่อนฟื้นฟูประชาธิปไตยในฐานะประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติ
ในฐานะที่จะได้กำกับดูแลสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเช่นเดียวกัน
การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นยากถ้ายังคงยึดติดกับเรื่องของ
ประเด็นของความอาวุโสของประสบการณ์มากเกินไป
ก็แค่เห็นต่างนะครับแล้วก็เป็นการแสดงออกของแต่ละทุกท่านแล้วก็คิดว่าประชาชนก็ได้รับทราบแล้วตัวผมเองก็ได้รับทราบแล้วก็คิดว่าต่อไปนี้ก็น่าจะกลับไปที่ทีมเจรจาที่เรามีกันอยู่

เปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้ตามกันเรื่องการเมืองไทยในช่วงเวลานี้หน่อย
แน่นอนครับว่าสิ่งที่กำลังจับตาและพูดถึงกันอยู่
ก็คือกรณีการเดินหน้าไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกล
แล้วก็พักเพื่อไทยด้วยนะฮะ
แต่มันมีปมเรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
ซึ่งจะเป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่งด้วยเนี่ยนะฮะ
ทางก้าวไกลที่ได้สอสอมากที่สุดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเนี่ย
เขาบอกตำแหน่งนี้เขาต้องการ ต้องไปผลักดันเกี่ยวกับวาระ
ในที่ประชุมสภาต่างของเขา
แต่ทางก้าวไกลเองก็มองว่าก้าวไกลก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง
เสียงไม่ได้ต่างกันมาก เมื่อเพื่อไทยนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง
เสียงไม่ได้ต่างกันมากเมื่อก้าวไกลได้ฝ่ายบริหารไปแล้ว
นิติบัญญัติควรเป็นของเพื่อไทยหรือเปล่า
ตกลงแล้วเนี่ยเขาจะหาจุดลงตัวยังไง
แล้วภารกิจหลักภารกิจใหญ่เนี่ยคือการจัดตั้งรัฐบาล
การโหวตเลือกนายกนะฮะตรงนั้นเนี่ย

ผมเรียนเชิญมาพูดคุยมาสอบถามกัน

ช่วงนี้ ก็ไม่ถึงกับเหนื่อยอะไรหรอกครับ

ผ่านวันเลือกตั้งสิบสี่พฤษภาคมมา

โดยเฉพาะเรื่องของตัวเลขสอสอต่าง

เอาเรื่องประธานสภาผู้แทนรัศดรก่อนนะครับคุณ
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมอยากฟัง

เราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยนะครับ
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขระบบรัฐสภา
เราเคารพการแสดงความเห็น

ในการแสดงออกนะครับ

การแสดงออกของแต่ละฝ่ายแต่ละคนเนี่ย

จริงในมุมของเพื่อไทยเราเอง

ความเห็นอะไรที่มันจะไปทำให้พี่น้องประชาชน
เสียความรู้สึก
หรือเป็นไปในสิ่งที่เขาคาดหวังไม่ได้เนี่ย
หรือไปเป็นข้อขัดแย้งกันที่เขาหวังไว้

พยายามจะบอก คนในพักเพื่อไทยตลอด

เป็นเสรีภาพของสมาชิกเราหลายคน

มีผู้ที่มองว่าตำแหน่งประธานสภาควรอยู่กับเพื่อไทยอย่างนี้แหละฮะ

แน่นอนถ้าเขามองในฐานะสมาชิกเพื่อไทยเขา

คือคือมุมการแสดงความเห็นเนี่ยผมกำลังจะบอกว่า

ถ้าเรายอมรับในเสรีภาพการแสดงความเห็นนะ

สามเราอย่าถือว่าเป็นการแข่งแย่งกัน

มันก็จะทำให้ทุกคนมองด้วยใจเป็นกลางและเป็นธรรม

เก้าไกร เขาเริ่ม

มาบอกก้าวไกลต้องเสียประธานไม่ได้

ออกแถลงการเป็นทางการ
มีเหตุผลมาสามเรื่องอะไรต่างเนี่ยนะครับ

ตอบคำถามนี้เนี่ยผมขอเน้นประเด็นนี้ก่อน

ไม่ใช่เป็นภาพลบเพราะฉะนั้นการแสดงมุมของแต่ละมุมแต่ละฝ่ายแต่ละคนเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ ควรจะรับมารับฟัง มันเป็นความเห็นต่าง เป็นเป็นสิทธิที่ใครจะจะแสดงความเห็นว่าตำแหน่งนี้ควรอยู่กับ
พักไหนเพราะอะไรตำแหน่งนี้ควรอยู่กับพักไหนเพราะอะไร ทั้งมูลคนที่
เกี่ยวข้องโดยตรงมุมนักวิชาการมุมประชาชนทั่วไป ก็หลากหลายใช่ไหมครับ
ซึ่งเหตุผลก็จะแตกต่างกันไป แต่สิ่งสำคัญที่สุดในระบอบประชา
ธิปไตยอันมีพระสูงประมุขระบบรัฐสภาเนี่ย สิ่งที่มันเป็นความเห็นต่างเหล่านี้
ถ้ามันไม่มีข้อสรุปจบเนี่ยมันจะเป็นความขัดแย้ง อะถูกต้องฮะ
ใช่ไหมครับ มันจะเป็นความขัดแย้งใน อ่าคนก็เริ่มมองแล้วแบบ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือหาบทสรุปจบให้ได้
ก็คือหาความเห็นร่วมให้ได้ไง ไม่ไม่เคยคุยกันมาก่อนเลยเหรอฮะ
อ่า ผมจะตอบคำถามนี้เลย เอาหลักก่อนนะ เคยคุยกันไหมครับ อ่า
ความเห็นต่างทั้งหลายทั้งปวงถ้าคุณปล่อยทิ้งไว้มันจะเป็นความขัดแย้ง
ไม่ใช่ความเห็นต่างแล้วเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ย
เราต้องทำความเห็นต่างตรงนั้นให้เป็นความเห็นร่วมให้ได้ อืม
การทำความเห็นร่วมเนี่ยมันค่อนข้างยากนะ
ว่าจะเอาความเห็นทุกคนมาบวกกันแล้วก็ผสมกันเป็นความเห็นเป็นหนึ่งเนี่ย
มันยาก ในหลักในระบบนี้เขาเลยบอกว่าต้องใช้เสียงข้างมากไง
เห็นไหมครับ ตัดสินด้วยเสียงข้างมาก
ก็จบ เสียงข้างน้อยก็ต้อง เคารพเสียงข้างมากเสียงข้างมากก็ต้อง
ต้องเคารพสิทธิ์ของเสียงข้างน้อยอันนี้จบในหลักการเป็นอย่างนั้นก่อนนะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดกันขนาดนี้เราอยากถือว่าเป็นความขัดแย้ง
มองว่าเป็นสีสันประชาธิปไตยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกได้
เอาตรงนี้ก่อนนะกลับมาที่บอกว่า
เคยเคยคุยกันเรื่องตำแหน่งนี้ไหมอ่า คุยเป็นทางการนี่ยังครับ
ยังไม่เคยคุยเลย ยังไม่คุยเป็นทางการเพราะเราเราถือว่าเรา
เราลงนามในบันทึกความเข้าใจร่วมกันก่อน แล้วก็จะค่อยมาขยับมาที่จะ ครับ
ปรึกษาหารือกันที่จะแบ่งงานกัน ผมใช้คำว่าแบ่งงานกันทำนะครับ
ครับ เราไม่บอกว่าแย่งตำแหน่งกันนะ เพราะว่าพรรคแกนหลักเขาพูดดีมาก
ต้องยอมรับเขาเขาบอกว่าการจัดสรรตำแหน่งต้องมีความเป็นธรรมนะครับ
อดคล้องเหมาะสมกับลักษณะงานภาระหน้าที่ นะครับก็จะมาพูดกันตรงนั้น
มันยังไม่พูดกันเป็นทางการไม่ได้มานั่งคุยปรึกษาหารือกันเป็นทางการ
แต่อาจจะมีการ ปรึกษากันนอกรอบ เช่น สมมุติว่า เพื่อไทยอยาก
อยากจะได้ตำแหน่งประธานสภาน้องว่าไง ก้าวไกลว่าไง เคยมีนอกรอบ
ลักษณะอย่างนี้บ้าง ก็ผมฟังท่านเลขาเพราะท่านเลขาเป็นทีมเจรจา
เป็นทีมเจรจานะครับ เมื่อวานบอกว่าวันที่ลง เอ็ม โอ ยู อะ อาจจะ
มีการกระซิบบอกกล่าวกันว่าสมมุติว่าเพื่อไทยเนี่ยต้องการตำแหน่งประธานสภาน้องจะว่าไง
คุณประเสริฐบอกทางนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวอีกสองสามวันให้คำตอบ
ก็รับไปที่จะปรึกษาหารือกันในพักแล้วก็จะมาตอบ
อันนี้คือคือเป็นข้อที่จริงที่ฟังมานะครับ
บอกก้าวไกลต้องการตำแหน่งนี้ เขาอาจจะตอบแล้วเดี๋ยวตอบผ่านสื่อ
ซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้เพื่อไทยเพื่อไทยสะดุ้งเหมือนกัน โอ้นะครับมัน สะดุ้งเลย

แต่ ทีมเจรจาอย่างคุณพิธาพูดเมื่อสักครู่เนี่ย

เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องเหล่านี้มันเป็นประเด็นรอง

พี่น้องประชาชน สิบสี่ ล้านเสียง สิบ

ไม่เลือกไม่ได้เลือกมาว่าให้เลือกเอาประธานสภา

เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเข็มมุ่ง

การเจรจาการพูดคุยเรื่องประธานสภา
ควรจะต้องเป็นเรื่องรองไม่ใช่เป็นเรื่องหลัก

หรือประธานรัฐสภาก่อน ถูกต้องถูกต้อง
แล้วถึงจะไปเรียกประชุมเพื่อเลือกนายก

ตำแหน่งประธานสภาก็ต้องมาก่อนก็ต้องมาก่อน

คือเมื่อเราเป็นพักร่วมรัฐบาลผสม
แล้วจับมือกันอย่างมั่นเหมาะอย่างนี้นะ

แต่ว่าสิ่งนี้มันมันเป็นที่
ทำต่อต่อสาธารณะ

อย่างมั่นหมายอย่างมั่นคง

เราประกาศชัดว่าเราจะปฏิบัติตามนี้ทุกเรื่องเลย

นะครับ เพราะนั่นคือหลักแล้ว

บนความพื้นฐานความจริงใจต่อกัน

แต่ทีนี้คุณคุณหมอ เพราะฉะนั้นถ้า อ่าถ้า

เพราะฉะนั้นพอมีเข็มมุ่งอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
พูดคุยกันก็อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้

เพิ่งคุยกันไปแบบเกริ่นรอบเดียว

ก้าวไกลแถลงก่อนบอกแล้ว
ต้องการตำแหน่งนี้เพื่อไปผลักดันวาระ
ในสภาของเขาณขณะเนี้ย

ก็ต้องการตำแหน่งนี้ใช่ไหมฮะ

โดยหลักของเป็นรัฐบาลร่วมนะครับ
ที่มีลักษณะของเสียงที่ไม่แตกต่างกันมากเนี่ย

อยากจะเข้ามาช่วยงานในตรงมุมนี้นะ

ยังไม่ได้เป็นการปิดจ๊อปกันว่า

ยังไม่ได้มาตกลงกับเพื่อไทย

ในเมื่อทั้งสองพักแกนนำรัฐบาลในขณะนี้

ครับระหว่างที่จัดรายการวันนี้เนี่ย

ชมแสดงความเห็นเข้ามากันเยอะ แล้วก็มองเป็นสองมุมสองฝั่งอะนะครับ พี่หมอชลน่าน ครับ
เรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ย
บางมุมเขาก็มองว่าควรอยู่กับก้าวไกลบางมุมก็บอกว่าเออ
กับเพื่อไทยก็ได้นะ ในเหตุผลของทางก้าวไกลเนี่ย
ที่ผมฟังมานะฮะหนึ่งก็คือทางพรรคก้าวไกลแน่นอนแล้วว่า
ดันกฎหมายสำคัญ เขาบอกเขาต้องการผลักดันกฎหมายต่าง
ในวาระสภาที่พรรคก้าวไกลก็สัญญาไว้กับประชาชน ครับ สอง
พักก้าวไกลได้สอสอมากเป็นอันดับหนึ่งในการเลือกตั้ง
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงก็ควรจะได้ตำแหน่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ครับสาม เรื่องอาวุโส มันก็ไม่ได้เกี่ยวหรือว่าไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะ
ความจริงแล้วในอดีตเราก็เคยมีประธานสภาที่อาวุโสไม่ได้ว่าโอ้โหแก่กล้าอะไรขนาดนั้น
ก็ทำหน้าที่ได้ ในพรรคเขาเองเขาก็มีคนรู้เรื่องกฎหมายอยู่ ครับ ครับ
เยอะพอสมควรที่พร้อมรับตำแหน่งนี้ ครับ เอาในมุมของเพื่อไทยล่ะฮะ
ในมุมของเพื่อไทยมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งประธานสภา คือการเสนอ อ่า
เงื่อนไขหรือคุณสมบัติแล้วก็ ระบุว่า เป็นความจำเป็นของก้าวไกลเนี่ย
เขาก็มีสิทธิ์เสนอแล้วก็ชอบด้วยเหตุผลด้วยนะครับ
ผมไม่ได้เถียงนะ ไม่ได้โต้แย้งใดๆจะจะอ้างเสียงที่หนึ่งก็ก็สมเหตุสมผล
จะอ้างเรื่องของการไปทำภารกิจ สามข้อที่เขียนมา ก็ดูว่ามีเหตุมีผล นะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ที่ต้องพึงระวังเนี่ยนะครับ ผมจะไม่พูดว่าผมจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงนะ
ครับ สิ่งที่ต้องพึงระวังก็คือว่า การเสนอแบบนี้เนี่ย
ถ้ามองบุคคลทั่วไปนะครับที่ไม่ ลึกเข้าไปในเรื่องของ
เรื่องของตัวบทกฎหมายเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องการทำหน้าที่เรื่องหน้าที่อำนาจของตัวประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ย
มันดูเหมือนดีมากเลย เหมือนกับมีข้อมูลมีอะไรมารองรับว่าเราต้องการเพราะเราทำหนึ่งสองสามสี่
นะครับ แต่ในมุมของตัวบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญเนี่ยมันน่ากลัว
ทำไมฮะ หน้าที่ประธานก็เขียนไม่ชัด นะครับ
ต้องเป็นกลางทางการเมือง ต้องทำหน้าที่ เป็นกลางทางการเมือง
สังเกตเวลาเลือกประธานต้องเลือกคะแนนต้องโหวตลับนะให้รู้ไม่ได้แล้วภาคภูมิเลือกใคร
พี่เลือกใคร ลงคะแนนลับครับ อ๋อในที่ประชุมต้องต้องลงคะแนนลับ
เพราะเขาห่วงเรื่องนี้ว่าจะไม่เป็นกลางอ้าววันนี้ไม่เลือกผมเนี่ยผมไม่ให้พูด
เผื่อผมได้เป็นประธานสภาแล้วผมก็ คุณหมอชลนานไม่ได้ไม่ได้
อะไรมาผมปิดกั้นคุณอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นวันโหวตต้องโหวตรับ
ถูกต้องโหวตรับครับคือความเป็นกลางทางการเมืองนี้มันเป็นบทบาทที่สำคัญที่สุด
และ คำว่าประธานสภาต้องเป็นประธานของทุกคนทุกฝ่าย ทั้งรัฐสภาและสภาผู้แทนราษฎร
นั่นหมายว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกฝ่ายทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเขาก็ต้อง เป็น
เป็นประธานของคนเหล่านั้นทั้งหมด เพราะฉะนั้นการที่จะไปอ้างเหตุผลว่าผลักดันนู่นนี่นั่น
เป็นของพักเนี่ย มันอาจจะ ติดความเป็นกลางทางการเมือง
คือจะมาบอกว่าต้องการไปผลักดันกฎหมายของของพระเก้าไกลวาระสภาอะไรพวกนี้
มันจึงจะมันจะเป็นจุดอ่อนได้คนที่เขาจ้องที่จะหาเรื่องตรงนี้เนี่ยเขาก็เอา
เอาประเด็นนี้มามาเป็นประเด็นได้ สักครู่เนี่ยผมฟัง หัวหน้าพิธานะครับ
ครับ อ่าเพื่อให้สัมภาษณ์เมื่อเช้า ว่าที่นายกเราพูดเนี่ย
ว่าเป้าหมายใหญ่คือต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ อืม
ใช่ไหมครับนั่นคือเป้าหมายใหญ่เรื่องนี้เรื่องเล็กท่านพูดเลย
เรื่องการต่อรองพวกนี้เป็นเรื่องเล็ก นะครับ
นี่ผมเห็นด้วยกับท่านอย่างยิ่งเลยนะ เพราะฉะนั้น เราต้องอย่าเอาเรื่องเล็กเนี่ย
ไป ไปปิดกั้นไม่ให้เรื่องใหญ่ประสบผลสำเร็จ ผมยกอย่างง่าย
หลายฝ่ายหลายคนเขาไม่สบายใจ อะสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านบอกว่า
ผมไม่เห็นด้วยนะถ้าคุณจะมาผลักดันแก้กฎหมาย

หนึ่งสองในข้อห้าคุณเนี่ยหลายคนพูดมาอย่างนั้น
คือในข้อห้าเขาไม่ได้ระบุเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแต่เขาระบุว่าในส่วนของเอกสิทธิ์ของของสสในพรรคร่วม
กฎหมายอะไรก็ได้ มีสิทธิ์ในการเสนอกฎหมายเข้าสภา

คือคือคุณหมอชนนั่นกำลังบอกว่า
ถ้าประธานสภาเป็นก้าวไกล โอกาสที่ การโหวตเลือกนายก

ได้สามเจ็ดหกนี่เป็นไปได้ยากนะระวังต้องระวังตรงนี้ไง
ไม่มีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแต่เป็นประธานสภาเป็นของคุณ
แล้วเกิดคุณเสนอกฎหมายเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเข้ามา
หรือเรื่องอื่นที่สวไม่สบายใจ

หรือบรรจุเข้ามาได้ เขาก็เลยอาจจะไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายกอย่างเงี้ยหรอ คือ
แยกกันระหว่างการปฏิบัติจริงกับเงื่อนไขตรงนี้
เงื่อนไขตรงนี้มันชวนให้มองไปแล้ว

การบรรจุระเบียบวาระมันมีข้อบังคับอยู่

ไม่ใช่ว่าทำตามอำเภอใจได้
สมาชิกเสนอกฎหมายมาถ้าชอบด้วยกฎหมายชอบด้วยข้อบังคับ

ไม่บรรจุก็ถือว่าละเว้นหน้าที่

อำนาจอำนาจเป็นของประธานระเบียบวาระอ่า
แต่ การบรรจุระเบียบวาระเขาก็จะดูเงื่อนไขตามข้อบรรยัตินะครับ
ข้อบังคับของสภาที่เกี่ยวข้อง นะครับ
ในการจัดทำกฎหมาย การบรรจุระเบียบวาระ
แล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องเช่นตัวรัฐมนูล
ว่ามันมันสามารถดำเนินการบรรจุตามระเบียบได้หรือไม่

ประธานสภาเขาจะไปดูเรื่องตรงนี้

แต่ เวลาโหวตนายก
ถ้าเกิดเป็นตำแหน่งประธานสภาของก้าวไกลเนี่ย
เผื่อบางคนเกิดเขาคิดอย่างนั้นเนี่ย

เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาเอาเรื่องเล็กเนี่ย

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตำแหน่งประธานสภาเป็นของพรรคเพื่อไทย

ต้องเป็นลักษณะของตรวจสอบและถวงดุลซึ่งกันและกัน

สามารถที่จะมาพิจารณาในรายละเอียดได้

ถ้าเนื้อหาสาระไม่ขัดหรือแย้งกับ

ประธานเองชี้ไม่ได้นะว่าขัดไม่ขัด

ความชัดแจ้งชัดเจนในบทบรรยัติแห่งรัฐธรรมนูญ

ต้องบรรจุสภาเป็นผู้พิจารณาสมาชิก
สภาเองก็ไม่มีสิทธิ์วินิจฉัยว่าขัดหรือไม่ขัดด้วย ครับ กรณีมีความเห็นว่าอาจขัด ก็ให้ผู้มีอำนาจวินิจฉัยเป็นผู้วินิจฉัย ก็ต้องเข้าชื่อกันส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย

สวอาจจะอุ่นใจหน่อย ว่ามันมีการคานกันอยู่ระหว่าง อำนาจ ฝ่าย นิติบัญญัติกับฝ่าย บริหาร มันมี ดุลมันมีคานกันอยู่ และและที่สำคัญเนี่ยผมอยากจะให้ความมั่นใจว่าไม่ว่าใครมาเป็นประธานสภานะ เขาต้องทำตามตัวบทกฎหมายโดยเฉพาะประธานสภาที่มา ครับ
ถ้าถ้าฟังจากเนื้อหาสาระที่ก้าวไกลเขาแถลงเอาไว้นะฮะแต่
แต่มีคนไปวิเคราะห์หรือว่ามองว่าเขาอาจจะกังวลหรือเปล่าว่า
ถ้าประธานสภาไม่ใช่ของเขาเนี่ยเพราะจะเป็นประธานรัฐสภาด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเวลาไป เรียกโหวตนายกขั้นตอนต่างการเสนอนู่นนี่นั่น
หรือเกิด โหวตนายกไม่ผ่านแล้วประธานสภาเป็นของเพื่อไทยไปแล้ว
ทีนี้เหมือนกับอุ้ยหลุดยาวเลยอย่างนี้ ไม่ได้อะไรเลยอย่างนี้
ใช่ไหมครับคือจะไปคิดเอาเองว่าประธานสภามีอำนาจทำอย่างนู้น
มันต้องเป็นไปตามตัวบทกฎหมาย

เอาผมยกตัวอย่าง สมมุตินะ ครับ
รอบแรกโหวตไม่ได้ อืม พรรคร่วมเราแปดพรรคก็จับมือกัน
แน่นเราบอกว่าเราจะขอส่งทั้งหมด
เรามีเงื่อนไขใหม่เช่นเราไปหาเสียงได้เพิ่มเติม
เราไปหาสมาชิกสภาผู้แทนได้มากกว่าเดิม

เราก็ทำยติเสนอให้ประธาน

ประธานไม่มีหน้าที่ปัดตกยตินั้น
มีหน้าที่จะต้องบรรจุ ให้รัฐสภาเข้าสู่ที่ประชุมร่วมรัฐสภา
ให้สภาเป็นผู้ตัดสินไปตามอำนาจหน้าที่เท่านั้น
คือแม่ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนฮะ

แต่ฟังจากคุณหมอชนน่านแบบนี้เนี่ย
เหมือนกับกำลังจะตอบคำถามในทีว่า
อย่ามากังวลหรือว่าอย่ามาแคลงใจ
หรืออย่าไม่ไว้วางใจพักเพื่อไทย

แต่สมมุติถ้าคุณพิทาโหวตไม่ผ่านในรอบแรก

พร้อมที่จะให้คุณพิทาได้โหวตครั้งที่สอง

ต้องทำหน้าที่ตามตามตัวบทกฎ
แต่ในพักร่วมคุยกันก็จะเสนอประธาน

หนึ่งพักร่วมแปดพักก็ต้องจับมือกันแน่ก่อนนะ

ถ้าแตกไปแล้วมันก็โหวตไม่ได้ใช่ไหม

สมการตรงนี้พอแน่นปั้งเนี่ย

บนพื้นฐานว่าโหวตครั้งใหม่เนี่ยต้องผ่าน

หรือแม้กระทั่งว่าไม่ผ่านเนี่ย

แล้วประธานสภามีหน้าที่อะไรที่จะไปปิดกั้นไม่รับยติ
เพราะฉะนั้นถ้าประธานสภาเป็นของเพื่อไทยก็ไม่ต้องกังวลตรงนี้
ใครก็แล้วแต่มาเป็นประธานตรงนี้เขาก็ต้องรับยตินี้

ก็เข้าชื่อก็เสนอเป็นยติเข้าไป

เรามีทีมเจรจากันนะครับ

ถ้าถ้าคุณภาคภูมิจำได้ในวันแถลงข่าวนะ

ประโยคนี้ผมเน้นมากว่า
การกำหนดประเด็นกระบวนการการเจรจาพูดคุยเนี่ย

เพราะฉะนั้นการนัดหมายวันเวลาต่างๆเนี่ย

ก็เพราะฉะนั้นจะคุยเมื่อไหร่ก็ต้อง
รอทางก้าวไกลเขาได้นัดหมายมา

ต้องคุยต้องคุยเนี่ยมันดูไม่เหมาะสม

ตำแหน่งประธานสภาควรจะอยู่ที่เขา
การการ เป็นพักร่วม
รัฐบาลผสมมันต้องมีการพูดคุยกัน

ไม่มองหน้ากันมันจะไปอยู่ด้วยกันได้ยังไงใช่ไหม
บางครอบครัวนี่เขาตั้งเวลา ไม่เกินสามสิบหกชั่วโมงนะ
เช่นน้องไปเหยียบตีนภรรยาเขาเนี่ยนะ
แล้วพญางอนเนี่ยมีกติกาแล้วว่า

แต่หลังสามหกชั่วโมงต้องพูดกัน

เพราะฉะนั้นคือหน้าที่ของเพื่อไทยกับก้าวไกลนะครับ
อย่างพี่ปูประเด็นไปแต่แรกแล้ว
หน้าที่ขณะนี้คือต้องทำความเห็นต่างนั้นมันเป็นความเห็นร่วม
ที่ดีที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชน
ดีที่สุดสำหรับน้องชนก็คือรัฐบาลประชาธิปไตย

มีนายกชื่อพิธาริมเจริญรัฐใช่ไหมครับ

เราจะเข้าสู่เป้าหมายสูงสุดนี้อย่างไร
คือเอาล่ะความเห็นต่างแต่ละพักแต่ละคนมันมีหลากหลายแหละ

ก้าวไกลไม่ยอมให้ตำแหน่งประธานสภานี้กับทางเพื่อไทย
แล้วเป้าหมายสูงสุด ที่คุณพิธาจะเป็นนายกจะไม่ได้
ไม่ได้สื่อความหมายไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ

เพื่อไทยเราเองบอกว่าเราก็ต้องการเป้าหมายสูงสุดนี้

เป้าหมายสูงสุดนี้ก็คือเป้าหมายพิธาเป็นนายกรัฐบาลประชาธิปไตยไง
อันนี้ก็คือว่าเป็นเป้าหมายของเพื่อไทยเหมือนกัน
เดียวกันครับไม่งั้นเราจะมาจับมือทำไมอะ ไม่
เราก็แย่งไปจัดตั้งรัฐบาลไปแล้วดิ

ที่เรามีเป้าหมายอย่างนี้เพราะหนึ่งเราต้องการรัฐบาลประชาธิปไตยที่มาจากพี่น้องประชาชน ครับ

และสิ่งที่เราเห็นขนาดนี้เนี่ย ฝากฝั่งของกลุ่มที่มันเป็นผู้ยึดอำนาจเรามาเนี่ยกำลังจะถูกปิด
อันนี้คือเป้าหมายสูงสุดเรา ถ้าเราไม่ทำถึงเป้าหมายตรงนี้เนี่ย ตรงนั้นยิ้มเลย
กลุ่มอำนาจเดิมยิ้มสามารถลุกขึ้นมาสืบทอดอำนาจต่อได้อีก
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเป้าหมายร่วมอย่างนี้นะผมว่ามันการพูดคุยเนี่ยไม่ได้ยากหรอก
ยากหรอกครับถ้าเราเอาเป้าหมายสูงสุดเอาไว้เนี่ยส่วนใครจะได้ตรงไหนอย่างไรเนี่ย
มันก็ขึ้นความเหมาะสมแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายสูงสุดให้ได้
บนพื้นฐานที่ไว้ใจเชื่อใจกัน จับมือไปด้วยกันผมว่าเป็นอย่างนี้มันน่ามีทางออก
มันเป็นความเห็นร่วมละ ความเห็นร่วมที่ที่ตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง
คือตอนนี้ก้าวไกลเนี่ยเขาเขาบอกมาแล้วหนึ่งสองสามสี่
มีจุดประสงค์หรือว่าวัตถุประสงค์เพื่ออะไรบ้างฮะ
ของเราเองก็มีมีแนวทางทิศทาง
ถ้าเราจะต้องการตำแหน่งใดทำงานเพื่ออะไร

เดี๋ยวคุณหาว่าผมคืออันนี้ผมถามใจ
ผมถามในมุมที่ว่า ข้อที่จริงให้ฟัง

จะเสนออะไรจะพูดอะไรไปเนี่ย

มันจะทำให้เกิดมิติว่าเฮ้ยนี่ไง
คุณต้องการแยกไปจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหม
คุณตั้งประเด็นตั้งปัญหาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
การเจรจาของเพื่อไทยก็เลยค่อนข้างทำ
ให้สู่กระบวนการที่ มีความเห็นพ้องต้องกัน
ในมุมของผู้เจรจาให้มากที่สุดก่อน

เพราะไม่งั้นมันจะมีเงื่อนไขที่จะทำให้

ดูเหมือนดูเหมือนเพื่อไทยเวลาจะพูดจะสื่อจะทำอะไร
มันดูอยู่ในความอึดอัดไปหมดหรือเปล่าฮะ

มันเหมือนถูกน้ำท่วมปากอะ

อ่า อืม อึกอักอึกอักอะมันลำบาก

ให้ มันหายใจโล่ง สบายใจอะไรบ้างไม่ได้เหรอหลายคนหลายคนผมไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยนะฮะ
ผมก็เข้าใจพี่น้องประชาชนนะ
ทำไมเพื่อไทยไม่เสนอหนึ่งสองสามมาบ้าง
ทำไมคุณไม่สู้เข้าในมุมของโซเชียลเสนอหนึ่งสองสามไป
ผมก็ถามว่าถ้าเราเสนอไปเนี่ยคุณรู้ไหมว่าคุณจะโดนอะไร
คุณจะโดนหนาหนัก โดนอัดกลับหนักกว่าเดิมอีก
เอาเนี่ย เอฟ ซี เพื่อไทยเนี่ยเขาเลยนัดกันเนี่ยทางโซเชียลเนี่ยบอก
บอกให้พักเนี่ยถอนตัวจากพักร่วมไปเลยไหมเนี่ย

ผมก็เตือนเขาด้วยความระมัดระวังว่า
เราอย่าได้สร้างเงื่อนไขกันเลย
เพราะขณะนี้ไม่ว่าจะมวลชนของเพื่อไทยของก้าวไกลเนี่ย

หน้าที่ของก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยนะ
มีหน้าที่จะต้องทำความเห็นต่างนึกมาเป็นความเห็นร่วมเท่านั้นเองตรงนี้ อืม
งั้นเราจะเข้าไปด้วยกันไม่ได้ มีแสดงออกได้นะครับ
มันก็เป็นเสรีภาพ นะ จะแสดงออกมีข้อเสนออะไรก็ได้นะครับ
มันเป็นเสรีภาพของคนรักคนชอบกัน แต่ว่าเรารับมันแล้วเราจะปฏิบัติตามนั้นหรือไม่
ผมก็ต้องดูว่าผลประโยชน์โดยรวมของพี่น้องประชาชนประเทศชาติเป็นยังไงไง
ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้ดราม่านะแต่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นจริง
เพราะฉะนั้นบนพื้นฐานการทำงานร่วมกันขนาดนี้เนี่ย การให้เกียรติกันนะครับ

แม้คนจะมองว่า เพื่อไทยเนี่ยขาดก้าวไกลได้ แต่ก้าวไกลเนี่ยณขณะนี้โดยสมการตัวเลขขาดเพื่อไทยไม่ได้
มันก็ยิ่งมัดคอเพื่อไทย ถ้าเพื่อไทยไปเล่นสมการนั้นน่ะ
มันถูก มันก็เป็นภาพที่ดีนะที่ทุกคนมีมีส่วนร่วมเลย ทุกคนมีส่วนร่วมมันเป็นเรื่องที่ดี
แต่ว่าการมีส่วนร่วมตรงนี้มันต้องอยู่บนพื้นฐานข้อได้จริงความเป็นไปได้
และไม่ละเมิดเสรีภาพของคนอื่นเขาด้วย
หลายคนเนี่ยแม้แต่อยู่ใน พักร่วมแปดพัก
ยังไม่ยอมหยุดที่จะแซะจะกัดกันอยู่นะ

ใช่ ผมก็ยังงงๆเฮ้ย
มันมันจะทำให้การทำงานร่วมกันมันลำบาก
พวกเราเองแปดพักเนี่ยต้องมาหาทางออกร่วมกัน
เราเนี่ยต้องมาหาทางออกร่วมกันว่า
สิ่งที่พี่น้องประชาชนเห็นต่างเห็นได้
แต่พวกเรากันแปด แปดคนที่แปดพักที่อยู่ด้านบนเนี่ย
ฐานะที่ได้รับอำนาจมอบอำนาจมาช่วยให้มัน

คุณอย่าได้ทำเป็นความเห็นต่างสิ

มารวบรวมและทำให้เกิดความเห็นร่วม

ถ้าไม่อยากทำหน้าที่ตรงนี้ก็ต้องออกไป

คุณมีตำแหน่งสำคัญอยู่ในแปดพักนี้

ผมทำตัวเป็นจราเข้ขวางคลอง

มันจะทำให้การเจรจา

อันนี้อันนี้จำเป็นนะครับ
เพราะฉะนั้นเราเองมีหน้าที่จะต้องทำความเห็นต่าง
ของพี่น้องประชาชนที่ไม่เป็นเสรีภาพเนี่ยนะ

ประชาธิปไตยเลือกพิธาริมเจริญเป็นนายก

ส่วนเรื่องประธานสภาผู้แทนรัศดร

รอก้าวไกลติดต่อมาแล้วก็จะได้พูดคุยกัน

เราบอกว่าถ้าสมมุติเก้าไกรพร้อมจะพูด

รอรับฟังตลอดแล้วก็นัดหมายมา

พรรคอันดับหนึ่งเขาเป็นผู้เริ่มการ

หาทางออกร่วมกันได้มั่นใจครับมั่นใจ

ขอพูดห้าร้อยหนึ่งนี่แหละ

ให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบให้ได้
และจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยให้ได้

ไม่ใช่เรื่องสำคัญคุยกันได้

นี่คือหัวหน้าพักเพื่อไทยนะฮะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอชลน่านครับ
ยินดีเลยครับขอบพระคุณครับครับผมสวัสดีครับ
หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ พบกันใหม่วันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี